ที่มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งเขาออกมาบอกว่า
ถูกดารานุ่มอักษรย่อฟอร์ฟัน

หลายคนก็เดาไอ้ฟอร์ฟันเป็นใครกันแน่

จนถึงขั้นหลายคนต้องออกมาชี้แจงไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมสุดท้าย

ผมอยู่ในเหตุการณ์แต่ยืนยันว่าผมไม่ได้มอมเขา

ไปดูหน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรไปดูภาพกล้องวงจรปิด
ที่บริเวณด้านหน้าสวีสพิสตาพิษนะฮะย่านลาดกระบังนะที่ยืนยันได้ว่าพฤติการต่างๆที่เกิดขึ้นตามที่ผู้หญิงคนนี้คือเป็นนักศึกษาสาวเนี่ย
ที่เป็นคนเป็นผู้เสียหายได้โพสต์เอาไว้

รุ่นพี่คือซึงน้องคือซีน
มาด้วยกันรถคันเดียวกันใช่ไหม

แล้วรถยนต์ที่มาส่งก็ขับกลับออกไป
คือน้องบอกว่ารุ่นพี่ชวนมาทานข้าว

ตามเนี่ยสี่สิบหกนาฬิกาสามนาที

มีภาพวงจรปิดเพียงตัวเดียวที่ลานจอดรถนะครับ

ผู้เสียหายเนี่ยมารถคันนี้เป็นรถแคมรี่สีขาว

หลังจากนั้นนะฮะก็เลย

คุณฟอยพร้อมกับรุ่นพี่นั่งคู่กันฝั่งตรงข้าม
หลังจากนั้นดาราชายยื่นเยลลี่สีชมพูให้กับรุ่นพี่กินหนึ่งชิ้น

โดยบอกว่าเป็นเยลลี่ที่มาจากต่างประเทศนะครับ
น้องบอกว่ากินไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
เริ่มเวียนหัวมึนศีรษะเวียนหัวคล้ายจะเป็นลมหมดสติ
ก็เลยให้รุ่นพี่ที่มาด้วยกันเรียกรถพยาบาลให้
แต่รุ่นพี่ไม่ยอมเรียก
กับเรียกรถนั่งส่วนบุคคลก็คือเรียกแกรปมา
แล้วก็ปักหมุดที่ไหนก็ไม่รู้สักที่หนึ่ง
ผู้เสียหายก็บอกคนขับให้พาไปไปหาหมอ
สุดท้ายก็ไปที่โรงพยาบาลจุฬารัฐแปด
นะครับ ตามภาพเนี่ยเดินโซซัดโซเซไปเหมือนคนเมายา
อะไรแบบนี้นะฮะทีมข่าวก็โทรศัพท์สอบถามผู้เสียหาย
หลังจากที่ดาราชายออกมาปฏิเสธผ่านทางบริการทีวีช่องหนึ่ง
นักข่าวเราโทรไปเจ้าตัวยังยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่หนูโพสต์
ถึงแม้คุณฟอยยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำก็ตาม
แล้วยืนยันว่าดาราที่ยื่นให้ก็คือเป็นคุณฟอยยื่นเยลลี่ให้จริง
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับ
บอกอีกว่าไม่ได้มีการนัดกับดาราชายแต่บังเอิญไปเจอกันเพราะเป็นเพื่อนของรุ่นพี่
ที่ออกมาโพสต์ไม่ได้ต้องการจะสร้างความเสียหายให้กับใคร
แต่ต้องการจะเตือนภัยผู้หญิงให้ระวังตัวเท่านั้น
เราเราเห็นเยลลี่เนี่ยมันผิดไปจากปกติไหมมันแบบมันเหมือนที่เรา
เป็นขนมที่นิยมกันในหมู่วัยรุ่นที่เขาฮิตกัน
คือถ้าเห็นที่สัญลักษณ์ด้านล่างซองสีเขียวเห็นไหมคะที่เป็นสามเหลี่ยม
ข้างในสามเหลี่ยมนั่นคือสัญลักษณ์รูปใบกัญชาที่เป็นใบแฉก
คือต้องยอมรับก่อนว่าประเทศที่เขากัญชาเสรีเนี่ยเขาจะมีพวกขนมมีทั้ง
มันเป็นสแนคอะมันเป็นของกินเล่น มันคือขนมเอาใช้คำนี้

มากเนี่ย นี่อะมาดูอาการ

ทำให้ผู้คนที่กินไปจะผ่อนคลายเหมือนร่องรอยเหมือนกัญชาแหละ
ใช่คือกัญชาเนี่ยมันจะกดประสาททำให้รู้สึกเคลิ้มอารมณ์ดี
ถ้ากินเยอะก็จะมึนงงตาพร่ามัวหัวใจเต้นเร็วแล้วก็มีการอาเจียนด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้เรามาฟังทางคุณฟรอยบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่ากล่าวหาแล้วก็ฟังความข้างเดียว
คุณฟรอยเขายอมรับคนที่ผู้หญิงโพสต์คือผมแต่ผมขอโต้เรื่องของการมอมยานะ
แต่ว่าคุณฟอยเองก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรนะฮะแต่ว่ามีไปให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีรายการหนึ่งว่าผมไม่ได้เป็นคนมอมยาเขา
ผมปฏิเสธอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งคุณแม่ของ คุณฟอยซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวเองก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีด้วยบอกว่าลูกชายตัวเองไม่ได้ทำเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
คุณแม่น้องฟอยหรือเปล่าคะโทรจากบันเทิงไทยรัฐนะคะ นั่นไง คุณแม่นั่นไง ไม่ใช่ ค่ะยี่สิบสายแล้วค่ะไม่ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ รอ
คุณฟอยได้พูดกับรายการข่าวรายการของทีวีช่องหนึ่ง คือใช้คำ
ว่าพูดหมดเปลือก อ่าพูดหมดเปลือกแล้วว่าผมอยู่ในเหตุการณ์
แต่ผมไม่ได้มอมเขาผมไม่ได้ยื่นอะไรให้เขาผมไม่ได้จะพาเขาไปทำอะไรอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็ปฏิเสธกันไปแต่ก็ยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง

ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกพัทรพลสนิทวงณอายุทยา

ก็บอกว่าอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจร่างกายของผู้หญิงคนนั้นก่อนนะ
ว่าสาเหตุที่ทำให้คล้ายกับหมดสติเหมือนกันมอมยา

แล้วก็อยู่ระหว่างการติดต่อให้คุณฟอยมาให้ปากคำ
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงหรือไม่ได้ทำก็ควรจะให้ความร่วมมือ
ยืนยันว่าตำรวจนั้นจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่เหมือนกับว่าฝ่ายผู้หญิงเองเขาก็ชอบดาราใช่ไหม
เขาก็เป็นคนชื่นชอบดารานักแสดงเหมือนคนทั่วไปนี่แหละ
แต่ว่าคือมันก็ต้องแยกประเด็นแหละนะคะว่า
ประเด็นถ้าเกิดสมมุตินะสมมุติว่าสิ่งที่น้องพูดมามันเป็นเรื่องจริง
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่เขาต้องสืบหาความจริงว่าตกลงมันเกิดอะไรกันขึ้น
ไปหามาซิที่น้องเขาบอกว่าโต๊ะข้างมีคนอยู่
น้องเล่าใช่ไหมว่าขอให้โต๊ะข้าง

แต่โต๊ะข้างเนี่ยไม่กล้าช่วยเพราะเห็นว่าโต๊ะนี้มีดารานั่งอยู่หรืออะไรยังไง

แต่เรื่องของคุณฟอยเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมที่จะออกหมายเรียกคือ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ